เขินม้วนตัวรอเลยอะค่ะ

ฝั่งนี้อ๋อไม่ใช่

ผู้หญิงต้องหกสิบสี่ผู้ชายต้องสามสิบ

แต่ว่ามาดูเรื่องดราม่าสนั่นโซเชียล
จนเป็นแฮสแท็กอันดับหนึ่งนะตอนนี้
แฮสแท็กที่ว่าพิมพ์ริพาย

สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวนี้มาก่อน

คุณไอตาคุณไอตาเขารีวิวเครื่องสำอางมาประมาณสักเจ็ดแปดปีแล้ว

ฟแป้งพับของคุณพิมพิพายไป

โง่ที่ใช้แป้งไม่ถูกวิธีแบบนี้

ที่มาที่ไปมันเกิดจากการที่เขา

แต่เพื่อนนั้นมีการโทรมาบอกครับ

เพื่อนส่งมาส่งไลน์มา

อ กูตอบได้แค่เออ

กูมาพูดในไลฟ์

เมื่อวานก็พูดนะว่าเอากูก็ไม่ได้ดูหรอกอะไรอย่างเงี้ย

เพื่อนส่งอะไรมาให้ดูก่อน
นี่ค่ะ คือสรุปคือ เขายัง ไม่ได้ ดูคลิปที่อาย ตา เพื่อนส่ง มาส่ง ไลน์มา แล้วกู
รีวิวแป้งเอาไว้แต่เพื่อนมาบอกก็เลยด่าไปแล้วก่อนหน้านี้
คือณวันนั้นด่าแรงเหมือนกันแหละว่า
รีวิวมาเจ็ดแปดปีไม่เห็นจะดังเลยโง่
ใช้แป้งไม่ถูกวิธีลูกสาวอายุหกขวบ

คือเอาเขาเรียกผู้กันใช่ไหมถ้าอยากจะให้มันบางเอาผู้กัน
งแปลงไปแตะที่แป้งแล้วมาที่หน้ามันก็บาง
คืออย่างนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งในฐานะผู้หญิงนะคะผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยชอบแป้งนะ
เพราะฉะนั้นวิธีการจะใช้ถ้าเป็นแป้งตลับหรือแป้งพับ
จะใช้บรัชหรือว่าแปลงเนี่ยนะคะไปแตะนิดนึงแล้วก็โบกที่หน้าเบา
ถ้าเกิดใช้พับแล้วมาตบมันจะหนา

คือพิมพ์ริพายเขาบอกเขาพูดในไลฟ์ก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าเอาก็เล่นไปกดแรงขนาดนั้นมาแปะมาทาหน้ามันก็หนาสิ
คือพิมริพายเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาไม่ได้ดูมาก่อน

มีคำว่าใช้ไม่เป็นรีวิวมาก็ไม่ดังมันก็กลายเป็นดราม่าทัวร์
ก็ลงพิมพ์ลี่พายอย่างหนักว่าอ้าวเขาผิดตรงไหนก็เขารีวิวตามจริง
เขาใช้แล้วมันเป็นอย่างนั้นขนาดแป้งที่ได้ไปมันแตกเขายังไม่ว่าอะไรเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณขายของไปคุณแถมพับคุณไม่ได้แถมผู้กันนี่
ไม่ได้แถมแปลงนี่มันก็ต้องใช้พับในการทาแป้งไม่ใช่หรือ
อันนี้คนในโซเชียลบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากให้เขาใช้แปลง

ไม่แต่ว่าคือปกติเนี่ยแป้งตลับส่วนใหญ่เขาเป็นพับอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ได้แก้ตัวแทนใครนะคะคือถ้าเกิดว่าจะใช้บรัชหรือแปลงเนี่ย
ก็จะต้องมีเป็นของตัวเองนึกออกไหมต่างหาก
ส่วนใหญ่ที่จะใช้แปลงนู่นในห้องนู้นช่างนั่นนะ
ช่างเขาถึงจะใช้
แต่ล่าสุดก็อย่างที่บอกไปว่าเขาก็ชี้แจงเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าดราม่าทัวร์ก็ลงไปแล้วมีคนเม้นต์ว่า
พิมพิพายคุณจะไม่ขอโทษอายตาเขาหน่อยเหรอ

พายพูดว่าขอโทษนะคะที่ไม่พูดคำว่าขอโทษ

ขอโทษเพราะที่ผ่านมาขอโทษมาเยอะแล้ว
ขอโทษนะคะที่ไม่พูดคำว่าขอโทษ

แค่เพื่อนโทรมาฟ้องก็เลยด่าไปก่อนแล้ว
แต่ก็เขาก็ยอมรับว่าเขาจะกินยาลดความมั่นของตัวเองลงอะไรแบบนี้
แต่ถือว่าแฟนเขาเขาก็ให้อภัย
เพราะว่าเขาก็เป็นคนปากจัดขายของแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ล่าสุดอายตาเองก็อัดคลิปบอกว่า
มันคนละประเด็นกันไม่ควรจะพูดว่าหนูดังหรือไม่ดัง
เพราะหนูก็ซื้อแป้งมารีวิวตามประสบการณ์ที่หนูมี
ตามความจริงที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้
เพราะว่าเขาก็รีวิวมาเยอะนะฮะมีคนติดตามเป็นล้านคน
แม้จะไม่ได้ดังแต่ว่าอย่าไปเปลี่ยนประเด็น
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ผลิตภัณฑ์มากกว่า ใช่ไหม
อย่าไปว่าเขาบูลลี่เขาว่าเขาดังหรือไม่ดังอะไรแบบนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรีวิวได้เหมือนกัน
อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าน้องเขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นดราม่าอะไรมากมาย
แต่ว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องของความดังไม่ดังอาจจะไม่ได้ดังเท่าพิมพ์ริพาย
ซึ่งไอตาเองก็เป็นแฟนคลับของพิมพ์ริพาย
อายตาชอบดูพิมพ์ริพายทำคลิปช่วยเหลือประชาชนที่เหลือชาวบ้านอะไรแบบนี้
ใช้คำนี้ได้ไหมพี่เบิร์ตอ้อมแอ้มขอโทษ
ประมาณนั้นแก้เขินแก้เขิน แก้เกี้ยว

ผมว่ามันเป็นกริยาการขอโทษแบบเขิน